เปลี่ยนบรรยากาศมาดูหนุ่มกันดีกว่านะคะ
เห็นเงียบงานเพียบนะคะ
เจอล่าสุดนี้ฉันบอกเลยเจอตูมตามบ่อยมาก
บวงแล้วก็บวงอีกบวงแล้วก็บวงอีก
คุณผู้ชมเขามีละครตอนนี้ค่ะสี่เรื่อง

ไม่ว่าจะเป็นบันลังลูกทุ่งนะคะผาแดงนางไอนะคะ

คุณผู้ชมก็คือเป็นหนังสายอีทรงอีสานหมอลงหมอลำค่ะ
นางบอกว่าจริงคือคิวแน่นมาก
ขนาดปฏิเสธไปแล้วนะคะเพราะว่ากลัวทำงานไม่ดี
ทุกวันนี้นะคะก็มีผู้จัดติดต่อมาเพียบเลยค่ะ
ส่วนสาเหตุที่บอกว่าทำไมช่วงนี้ดูแบบอิ่มนิดนึง
นางก็บอกว่าพี่เดี๋ยวผมอยากจะลอง หุ่นหมีดูบ้าง
มันแบบว่านานมาแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปฟังเสียงหนุ่มหล่องานเพียบหน่อยค่ะ
คือมันมีติดต่อเข้ามาเยอะแหละแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะรับรับได้ทุกเรื่อง

อันนี้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่างานเยอะแบบโอ้ยใครก็อยากจ้างนะไม่ใช่นะ
แต่หมายถึงว่าพี่ละครเรื่องหนึ่งมันใช้เวลาหกเดือน
ถ้าอีกเรื่องหนึ่งมาทับ มันจะมันจะเหนื่อยมากแล้วงานมันจะไม่ดี

ใช่ผมไปเลยผมจะผมจะเปลี่ยนตัวเองก้าวสู่วงการคนอ้วนแล้ว

นี่ไงมันเป็นแบบผู้ชายสายหมีมันจะน่ารักขึ้น
คือเราก็ยืดหยุ่นไปมาแต่ว่าก็ออกกำลังกายให้สุขภาพดีไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ครับ นะคะ
ไม่ว่าจะสายไหนก็น่ารักค่ะ
นี่การันตีจากพี่แจ๊คเลยนะจ๊ะ